พาไปดูที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยากันหน่อย
ชาวบ้านเขาไปเห็นมีศพผู้หญิงลอยอืดในน้ำ

ใส่ถุงเท้าแล้วก็มีชุดชั้นในสีชมพูด้วย
ก็ตกใจศพมีศพคนตาย
ก็ไปแจ้งกู้ภัยมาเอาศพลากขึ้นมา
ตอนไปเจอนี่พังงะเลยคุณผู้ชมนี่ฮะ
ไปดูกันหน่อยมันคืออะไรเป็นเป็นใครหรือยังไงมาทำไมลอยมาตรงนี้เห็นไหม
เจอตอนกลางคืนนี่คือวิ่งหนีเลยนะ เออหลอนนะ
หลอนนะนะฮะก็เป็นภาพที่เขาโพสต์เอาไว้
คุณผู้ชมเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมมันคืออะไรทำไมคนที่ลงไปถึงยิ้ม
เออ มันไม่ใช่ศพมันคือตุ๊กตา
แล้วใครช่างไปประดิษฐ์มันขึ้นมาแบบนี้ ประดิษฐ์ทำไมแล้วเอาไปลอยน้ำทำไม
มันบวมด้วยนะ มันบวมด้วยมันเหมือนคือศพขึ้นอืดอะค่ะ มันบวม
มันเหมือนศพผู้หญิงนอนคว่ำอยู่ในน้ำอะเออเนี่ยเอาแบกไปแล้วเรียบร้อยมีผมด้วยนะ
และถามว่าตอนที่เอากับหน่วยกู้ภัยเนี่ยชาวบ้านเขาตกใจไหมล่ะ
เออช่างทำกันนะอันนี้เฟซบุ๊กนครสี่ห้านะฮะ
อัญวุฒิโพอำภัยเขาโพสต์ภาพเป็นคลิปของเจ้าหน้าที่
ร่วมกับตันยูจุดบางไซนะฮะเขาก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
นี่นะไปเจอศพคนตายลอยในน้ำแม่น้ำน้อยครับ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบางไซอำเภอบางไซนะฮะก็เข้าไปตรวจสอบ
พอไปถึงตอนแรกเห็นอยู่ไกลมันต้องไปศพผู้หญิงขึ้นอืดนะ
เห็นไกลมีเสื้อชั้นในสีชมพูลอยอยู่กลางแม่น้ำก็เลยต้องไหว้ไป
ว่ายเข้าไปปุ๊บเอ๊ะทำไมมันไม่มีกลิ่นเหม็น กู้ภัย
เหนื่อยฟรีอะ เออว่ายกับไอ้โฟมเนี่ยนะว่ายไปทำไมไม่มีกลิ่นเหม็นพอไป
เอ้ามันตุ๊กตานี่หว่านะฮะแต่ก็ชาวบ้านแจ้งก็ต้องไปดูอะเนอะ นะฮะ ใช่
นายสมชายนี่เป็นคนที่ว่ายน้ำไปก็บอกว่าก็ตอนประมาณสิบโมงนะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านแจ้งไปเจอศพผู้หญิง
คว่ำหน้าในน้ำแบบลักษณะขึ้นอืดแล้วนะฮะ
ก็เตรียมอุปกรณ์มีโรงมีเรือกันไปไปเก็บกู้ศพ
ตอนนั้นเนี่ยกระแสน้ำแรงมากทำให้ศพมันลอยไปไกลเข้าไป

แต่ก็เริ่มแปลกใจเอ๊ะทำไมมันไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นของศพเลย
พอเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นอ้าวตุ๊กตาครับ
แล้วขนาดของมันเนี่ยเหมือนคนเข้าคนจริงนะฮะ

มีผมยาวมีชุดชั้นในมีถุงเท้านักเรียนแล้วก็สวมแหวนด้วยนะ

จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ใครช่างไปทำแล้วไปลอยน้ำหรือไปโยนทิ้งเอาไว้ยังไงก็ไม่รู้

ก็หนีก็เจอไงก็เป็นศพคนตาย
หอบขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเรียบร้อยแล้ว

กู้ภัยคงอยากถามนะทำไมถึงทำกับฉันได้